ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เนี่ยเริ่มด้วยเหตุการณ์นี้ก่อนนะฮะ
เมื่อคืนนี้ประมาณสักตีหนึ่งได้แถวปฐุมธานี ค่ะ
วัยรุ่นเนี่ยรวมกลุ่มกันขี่จักรยานยนต์นะ
ป่วนด้วยการปลาระเบิดใส่ถนนในพื้นที่คลองหลวง
คือชาวบ้านเนี่ยเขาแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ อืม
ตำรวจเขาก็มาเพื่อระงับเหตุสุดท้ายถูกยิงเสียชีวิตไปหนึ่งนายครับ
หลังจากเสียงปืนเนี่ย ท่านผู้ชมพอจะได้ยินเสียงไหมฮะ
อันนี้ระเบิดนะเดี๋ยวอีกภาพนึงเนี่ยอีกคลิปนึงเนี่ย
ที่มีเสียงปืนช่วงท้ายคลิปเนี่ยจะมีเสียงเหมือนกับกลุ่มที่ขี่จักรยาน
บอกไปไปโดนโดนค่ะอ่านี่เป็นเสียงที่บ้านของชาวบ้าน
เขาได้ยินเสียงมาปลาระเบิดกันนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาสักตีหนึ่ง
จากนั้นตะโกนเรียกกันบอกไปไปโดนโดน
สงสัยจะรู้ว่ายิงไปโดนเขา
นี่นี่ เห็นไหม ได้ยินค่ะ
ซอยเอราวันสิบสองนะครับตะบนคลองสองอำเภอคลองหลวงปฐุมธานีนะครับ
ทุกผู้ชมครับ วัยรุ่นแก๊งนี้เนี่ยรวมตัวขี่จักรยานยนต์
วนไปวนมาตีหนึ่งตีหนึ่งครึ่งแล้วปาระเบิดปิงปองใส่พื้นถนนด้วย
ชาวบ้านเขาก็แจ้งเจ้าหน้าที่โทรแจ้งสพคลองหลวง
ว่าโอ้โหช่วยมาดูหน่อยเถอะไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลย
ปรากฏว่าพอตำรวจมาดูนะครับ ดาบตำรวจอนันต์อ้อสุวรรณผบหมู่ป้องกันและปราบปรามสภ.คลองหลวงอายุสี่สิบแปดปี
มาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยก็มาถามชาวบ้านนะอยู่แถวใต้ต้นไม้เออว่าแบบไหนอะไรยังไง
กลุ่มวัยรุ่นพวกนี้เนี่ยวนรถกลับมาแต่อยู่อีกฝากหนึ่งของคลอง
แล้วมีเสียงปืนดังขึ้น จากนั้นดาบตำรวจอนันต์เนี่ยล้มฟุบคว่ำหน้าลงไปกับพื้น
ชาวบ้านที่กำลังให้ข้อมูลกับตำรวจอยู่ ทีแรกนึกว่าตำรวจเนี่ยก้มหลบ
เพราะมีเสียงปืนไงมาจากฝั่งตรงข้ามที่ไหนได้ถูกยิงเสียชีวิตนะฮะ
กระสุนมันเข้ามาเนี่ยโอ้โห คือโดนรู้สึกจะเข้าแถวใบหน้าศีรษะหน้าผากแล้ว

วันนี้คุณแซคนัทวินนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากทราบข้อมูลจากตำรวจว่าในที่เกิดเหตุเนี่ยมีปลอกกระสุนตกอยู่สองปลอก
ก็ไปถามชาวบ้านจนได้ข้อมูลว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นวัยรุ่น
วัยรุ่นพยอมนะอยู่พยอมซอยแปดมีคู่อริอยู่ซอยเอราวันสิบสอง
ช่วงสามเดือนที่ผ่านมากลุ่มวัยรุ่นพยอมซอยแปดเนี่ย
จะขี่จักรยานยนต์มาวนเวียนที่ซอยเอลวันสิบสองคล้ายกับมาข่มมาขู่
โดยในอีฟกับในมีนคู่อริเนี่ยเป็นคู่อริของเขา
บ้านจะอยู่กลางซอยเอลวันสิบสอง ส่วนเส้นทางที่กลุ่มวัยรุ่นใช้ขี่เข้ามา
เข้ามาทางซอยเอลวันสิบสองแล้ววนมาออกทางซอยเอราวันสิบสาม
ตรงนั้นจะเป็นลานโล่งที่ขี่รถลัดมาบ้านในมีนได้
ท่านผู้ชมครับเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
คืนวันอาทิตย์ที่สิบสองมิถุนายนตอนตีสอง
จะเห็นวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์มากันห้าคนสามคัน
นี่คืนวันที่สิบสองนะ มาถึงก็มาตะโกนหาเรื่องกัน
จนตีสี่เนี่ยขี่มาสองคันแล้วมายิงสองสำนัด

คืนวันอาทิตย์ที่สิบสามประมาณเที่ยงคืนมาเบิ้ลรถ
แล้วก็มาท้าให้อีฟกับมีนเนี่ยออกมาข้างนอก
นี่คือพวกกลุ่มพยอมซอยแปดนี่เขามีคู่อริคืออีฟกับมีนอยู่ที่ซอยเอราวันสิบ

คืนวันเกิดเหตุคือเมื่อคืนที่ผ่านมา
กลุ่มวัยรุ่นพยอมซอยแปดขี่จักรยานยนต์วนไปวนมาในซอยอีกซอยเอราวันสิบสอง
แบบเนี้ยแล้วแจ้งตำรวจ หลังจากสพคลองหลวงได้รับแจ้งเนี่ย
ดาบตำรวจอนันต์ก็มาดูจุดเกิดเหตุกำลังถามข้อมูลจากชาวบ้านอยู่
กลุ่มวัยรุ่นเหมือนกับย้อนมาแล้วก็ยิงใส่กลุ่มชาวบ้าน
ที่กำลังยืนให้ข้อมูลกับตำรวจกระสุนเนี่ยโดนตำรวจเสียชีวิตนะฮะ
หลังก่อเหตุวัยรุ่นพวกนี้ก็ขี่จักรยานยนต์เนี่ยวนอยู่แถวนั้นด้วยนะชาวบ้านบอก
ก่อนจะย้อนกลับออกไปตามเส้นทางเดิม รวมแล้วเนี่ยน่าจะเป็นสิบคันได้
เหมือนไม่ได้กลัวอะไรเลย คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับพ่อของอีฟนะครับ ค่ะ
ว่ารู้หรือเปล่าว่าลูกเนี่ย คือกลุ่ม พวกที่มาเนี่ยเหมือนกับมาหาลูกชายอะ
เป็นคู่อริกับกลุ่มพวกนั้นหรือเปล่าพ่อบอกว่ารู้แต่ตอนนี้ลูกติดเพื่อนแล้วชอบไปอยู่บ้านเพื่อน
พ่อก็พยายามที่จะดูแลพฤติกรรมลูกอยู่เสมอตอนแรกคิดว่าแค่ทะเลาะกันธรรมดา
พ่อบอกพ่อไม่คิดว่าโอ้โหมันจะรุนแรงกันขนาดนี้อยากฝากบอกไปถึงกลุ่มคู่อริเหลือเกินว่า

พอเหอะไอ้หนูเอ้ยมัน มันไม่มีความเจริญจำเริญหรอกอย่าสร้างอย่าคิดว่า พวกหนู มีเพื่อนแล้วก็
ถ้ามีเพื่อนคิดว่าเพื่อนช่วยเหลือเราได้หรือมันไม่ช่วยหรอก
แล้ววันดึงหนูถ้าอยู่ในฮ่องกงอะหนูหนูจะหนูถามเพื่อนสักคนไหมว่ามาเยี่ยมด้วย
เอาค่าสักกล่องได้ไหม พอเหอะพอเหอะ
ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ ทางตำรวจเนี่ยคุมตัววัยรุ่น ในพื้นที่พยอมซอยแปด
ได้แล้วนะฮะจะเป็นเขตพื้นที่ที่วังน้อยพระนครศรียุธยาแล้ว
มันเป็นพื้นที่ติดต่อกันกับทางคลองหลวงปฐุมธานี
สอบสวนเบื้องต้นวัยรุ่นกลุ่มนี้ให้การว่าหลังจากก่อเหตุเนี่ยเอาปืนไปฝากไว้ที่บ้านคนรู้จักนะฮะ
ตำรวจก็ต้องไปหาบ้านนั้นนะเชิญตัวเจ้าของบ้านมาให้ปากคำ
เข้าไปค้นในบ้านเจอปืนของกลางจริงนะครับ
ใส่ไว้ในถุงพลาสติกสีเขียวนี่ฮะที่เจ้าหน้าที่ถือมาเนี่ย
เมื่อคืนนี้ยิงใส่ดาบอนันต์เสร็จนี่เอาปืนมาฝากไว้ที่บ้านนี้
จักรยานยนต์ที่ขี่ไปก่อเหตุกันตำรวจยึดมาได้บางส่วนนะฮะเพราะหลายคันเหลือเกิน
ตอนนี้ก็เอาไปจอดไว้ที่สพคลองหลวงก่อน
นี่ฮะ ตำรวจเขาก็
ให้กลุ่มพวกนี้ยกขึ้นลงกันเองด้วย มันหนักคุณเขียนมาสอน
เขาไม่ให้ขี่ไปเดี๋ยวจะฉวยจังหวะหนีตอนขี่มาโรงพัก
ต้องยกขึ้นกระบะมา คุณแซคผู้สื่อข่าวของเรา
ได้คลิป มาอีกคลิปหนึ่งตอนหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
กำลังประกอบปืน เมื่อคืนนี้ นี่ค่ะ
ก่อนจะก่อเหตุ นี่คุณเข็มมาสอน เดี๋ยวนี้เขาขนาดนี้กันแล้วเหรอ
โอ้โห กำลังประกอบปืน ก่อนจะออกไปก่อเหตุปาระบงปาระเบิดในซอยคู่อริอะ
แล้วพอตำรวจมายิงใส่ตำรวจอะ โอ้ดูสิ
นี่ ปืนหามาจากไหนก็ไม่รู้ฮะเนี่ย

คือคุณแซคเนี่ยได้คุยกับวัยรุ่นกลุ่มที่ถูกคุมตัวได้ในวันนี้เนี่ย
บอกว่าเขารู้จักกับอีฟอีฟนี่อยู่ซอยเอลวันสิบสองพวกนี้อยู่ซอยพยอมแปด
อีฟนี่เป็นคู่อรินะ โดยบอกว่าก่อเหตุจริงนะ
ซึ่งข้อมูลก็สอดคล้องกับกล้องวงจรปิดที่เราได้มานั่นแหละฮะเดี๋ยวลองฟังเขาก็แล้วกันนะครับ
นี่ฮะ คือเล็งไปที่ฝั่งตะวันตกฝั่งโน้นฝั่งเสบียงถูกไหม ครับผม ยิงไปสามนัดเหรอ อยู่ที่ไหน เราไปมากี่คืนแล้วที่นั่นเราเราไปมากี่คืนแล้วฮะ สามคืนแล้วใช่ไหมเรารู้จักกับอีฟไหมกับอีฟเรามีปัญหาอะไรกันไหม สามคืน แล้วยิงไปกี่ชุดเนี่ย ชุดเดียวครับ
ชุดเดียว ครับ ถูกไม่ได้ตั้งใจยิงเขา
อ่า ส่วนศพของดาบอันนันต์เนี่ย

ครับ คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับภรรยาของดาบอนันต์
นี่ฮะ ก็ยังทำใจไม่ได้แล้วครับให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตาบอกว่าเมื่อวานนี้
สามีเข้าเวรดึกโทรมาบอกว่าจะออกไประงับเหตุหน่อยนะ
ตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีอะไรที่จะรู้สึกว่าจะผิดปกตินะครับ
จนกระทั่งตีห้า เพื่อนของสามีโทรมาบอก บอกว่าดาบอนันต์เสียชีวิตแล้ว
ตอนนั้นแบบโอ้โหภรรยาบอกหัวใจแทบสลายทำอะไรไม่ถูก
พอถามว่าตอนนี้ตำรวจเนี่ยจับคนร้ายได้แล้วเนี่ย
อยากจะบอกอะไรกับวัยรุ่นกลุ่มนั้นบ้างเนี่ยเอาฟังภรรยาดาบอนันต์นะครับ
กล้าทำก็กล้ารับเนอะ เป็นนักเลง กล้ายิงคนอื่นได้เนอะ
เวรกรรมมันมีจริงสักวันหนึ่งน้องทำกับเขายังไง
เดี๋ยวสักวันหนึ่งน้องก็ต้องโดนเขาทำแบบนั้นเหมือนกัน จริง
เราก็อยากให้เขาออกมารับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับคุณแม่ครับ
ใช่ถามเขาสักคำหนึ่งนะ
ว่า ถ้าเกิดเป็นคนในครอบครัวของคุณ สูญเสียไปคุณจะรู้สึกยังไง
มันทำให้ต้องเสียคนรักคนครอบครัวครอบครัวหนึ่งต้องสูญเสีย

แล้วก็มี คนที่นี่ฮะ
ยืนอยู่กลางถนนของอีกฝั่งหนึ่ง
คนนี้ที่เป็นมือยิงเขาบอกเขาไม่รู้ว่าเป็นตำรวจ
พูดถึงอะปากซอยสิบสองถูกไหม
เราไปยิงฝั่งคือเล็งไปที่ฝั่งตะวันตกฝั่งนู้นฝั่งเสบียงถูกไหม
อ๋อยิงไปสามนัดเหรอ ครับมันเป็นออโต้ครับผมไม่ได้ตั้งใจ
ผมก็ยิงนัดเดียวขึ้นแบบบ้านเลยเข้าไปเฉยไม่ได้ตั้งใจจะยิงเข้าซอยครับ
ดูสามนัดครับเข้าในแม็กผมยัดไปห้านัดแล้วมันเหลือสองนัด นี่ฮะ ปืนอยู่กับใครตอนนี้
พฤติกรรมเมื่อคืน ใช่ค่ะ
ตำรวจวันนี้คุมตัวได้สิบกว่าคนนะฮะเยาวชนทั้งนั้นนะครับทุกผู้ชมครับ
อายุสิบหก สิบเจ็ดทั้งนั้นนะครับเอาไปตรวจหาสารเสพติดด้วยนะฮะ
มีคนหนึ่งสารภาพว่ายิงจริง
คือตอนนี้พอจะทราบนะแต่ว่ามันมีกลุ่มที่จะร่วมก่อเหตุ
ในเรื่องของการยิงเนี่ย มีอยู่ประมาณสามคนนะครับ
ซึ่งกำลังมันก็ยังเกี่ยงกันอยู่
แต่ว่าก็รับแล้วว่าคือมีพยานอื่นก็แจ้งว่าเป็นบุคคลในนี้แหละครับ
ก็มีแยกเป็นเป็นกลุ่มวัยรุ่นทั้งหมดเนี่ย
ประมาณยี่สิบถึงสามสิบคนครับก็มาก่อก่อกวนนะครับ
ในเรื่องของมั่วสุมครับแต่ในส่วนของกรณีที่ว่า ก่อเหตุยิง
ซึ่งซึ่งกำลัง เค้นสอบอยู่
พิธีรดน้ำศพดาบตำรวจอนันต์ที่วัดกล้าชะอุ่มเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ
พลโนตรีโชคชัยเหลืองอ่อนรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเดินทางมาในพิธีรดน้ำศพด้วยนะครับ
แล้วก็มาแสดงความเสียใจกับครอบครัว
ระบุว่าทางภูทรภาคหนึ่งเนี่ยได้ให้ทางกองสวัสดิการเข้ามาดูแลเรื่องเงินบำเหน็จและสวัสดิการและการช่วยเหลือต่างๆแล้ว
กับครอบครัวและทายาทของดาบตำรวจอนันต์ พร้อมกับการปูนบำเน็ตเจ็ดขั้น
ซึ่งก็จะมียศขึ้นไปที่ระดับชั้นพันตำรวจโทนะครับ
แล้วจะมอบเงินช่วยเหลือให้เนี่ยเบื้องต้นน่าจะประมาณสองล้านบาท
โอ้โห อายุยังน้อยยังเป็นเยาวชนแต่มาก่อเหตุแบบนี้
ปืนนี่หามาจากทางออนไลน์ใช่ไหมพี่อุ๋ย

ดัดแปลงแบบใส่กระสุนจริงอย่างเงี้ยโอ้โห นี่คือมันออกไปทุกคืนนะ
ที่ชาวบ้านบอกมันคู่อลิกันเนี่ยสองซอยเนี่ยออกไปทุกคืนอย่างเงี้ย